ภัยอันตรายต่างเนี่ยมันก็เข้ามาโดยที่บางทีเราก็ไม่ทันได้ตั้งตัวเนาะ
แต่เวลาเข้ามาแล้วเนี่ยบางทีเราต้องใช้สติและรอยยิ้มในการสู้
ยิ้มสู้แบบน้องใบตองหรือจะยิ้มสู้แบบคุณชิสา
ผมบอกเลยสองคนนี้ยิ้มสู้กับเจ้าตัวนี้ไม่ได้
มันยิ้มได้น่ารักและสู้ได้กับทุกภัยจริงครับ
ก่งกันจริงๆยิ้มหวานยิ้มหวานน้องยอนน้องยอนยิ้มหวานยิ้ม หวานยิ้มหวานเออ โอ้โห โอ้ย ยิ้มหวานแต่ดูสิโดนขู่

เอาไว้ก่อนสุนัขก็เหมือนกันเนอะเนอะเหมือนกันเออเนี่ยยิ้มใส่กันเนี่ยต่างฝ่ายต่างยิ้ม
มือนกันนะเนาะ เหมือนกัน เนี่ยยิ้มใส่กันเนี่ยต่างฝ่ายต่างยิ้ม เออแต่หางเขาก็ดิกใส่กันทั้งคู่นะ ใช่แต่ประตูเปิดนะเห็นไหม เออ
ว่าเขายิ้มไงพอยิ้มใส่เนี่ยตัวข้างในก็จะไม่ทำอะไร
โอ้แต่ไอ้ตัวข้างนอกที่พยายามยิ้มเนี่ยฟันไม่ค่อยจะเหลือแล้วนะ
ใช่สงสัยโชคโชน เออก็ค่อนข้างอยู่ก็พอตัว
เรือจะเขี้ยว พอตัว ก็มีประสบการณ์มาแหละ
เออก็อายุเยอะแล้วอะเห็นบอกว่าเจ้าสุนัขตัวนี้
อายุเยอะแล้วแก่แล้วนะครับเห็นอยู่ฟันเหลือน้อยแล้ว
แต่ก็พยายามยิ้มสู้ ยิ้มเท่านั้นที่จะทำให้เราผ่านอุปสรรคไปได้
เขาบอกว่ายิ้มหวานก็มีชัยไปกว่าครึ่ง จ้า ยิ้มสวยด้วย
เนี่ยฮะ ดูเอาไว้บางทีจะมีเรื่องกับสุนัขคุณลองไหมล่ะ
ถ้าเกิดว่าสุนัขวิ่งไล่คุณหันไปยิ้มให้มัน
เออยิ้มแห้เข้าไปอย่างนี้
มันจะคิดว่าเราแยกเขี้ยวใส่นะ

ลองส่งไลน์หรือข้อความมาดูกันนะคะ